อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาให้ร้อนแรงในหน้าจอกันหน่อย

แล้วก็เขียนว่ายังไม่ได้ชำระค่าเทอมเจ็ดร้อยบาท

การที่ครูจะทวงเงินค่าเทอมเนี่ย

จริงจะทวงจากผู้ปกครองก็ทวงสิ
แต่ว่าอย่ามาติดหน้าอกเด็กประจานเด็กแบบนี้
การทำแบบนี้เนี่ยโอ้โหเด็กไม่กล้าไปโรงเรียนนะอายเพื่อน
ครับวันนี้ถูกหยิบขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลย
นี่แหละค่ะชาวเน็ตจวกยับครูทวงค่าเทอมป๒
เขียนแปะอกจงใจประจานฝากถึงผู้ปกครอง
ทีนี้ทางฝั่งครูเขาจะบอกว่าต้องการสื่อสารถึงผู้ปกครองเท่านั้น
ถามคุณผู้ชมค่ะช่วยกันคิดหน่อย
วิธีการที่ครูจะสื่อสารข้อความถึงผู้ปกครองเนี่ย
จริงมันมีหลายวิธีทำได้วิธีไหนบ้างบอกมาหน่อยเลย
คุณจะทำวิธีไหนได้ล่ะก็เชิญมาคุย
เขียนจดหมายถึงเขียนจดหมายเดี๋ยวเขียนจดหมายอยู่เหรอ?

ส่งไลน์อินบล็อกเฟส โทรศัพท์
ใช้ทุกวิถีทางแต่ไม่ต้องติดอกเด็กแบบนี้

เกินไปผู้บริหารควรลงโทษ

ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
กรณีนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพค่ะ
แล้วก็เขียนระบุข้อความด้วยนะ
บอกว่าค้างค่าเทอมทำลูกขนาดนี้

ครูโรงเรียนลาออกไปซะไม่ต้องเป็นหรอกครู
ส่วนพ่อของลูกไม่รับผิดชอบอะไร
อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะว่าทำไม แม่เด็กถึงพูดแบบนี้ ครับ
บอกว่าอย่าไปถือสาอะไรครูเลย

ความไร้เดียงสาของเด็กวิ่งมาบอกว่า
แม่ไม่มีใครคุยกับหนูเลย
แม่ดูหนูถูกลงโทษ

แต่ว่าดูสิทำลูกเราขนาดนี้
ลูกถูกประจานถูกล้อจากเพื่อนในห้อง
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะฮะแล้วก็คุณครูโรงเรียนลาออกไปซะ
ก็นี่แหละค่ะที่บอกนะคะดังนั้นเนี่ย

แม่มาคอมเมนต์ด้วยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเลิกรากับพ่อของลูกแล้ว
แต่ก็ตกลงกันไงว่าอดีตสามีจะเป็นคนจ่ายค่าเทอมให้ลูก

ทำไมใจร้ายจังสงสารเด็กจดในสมุดไม่เป็นเหรอ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นหนึ่ง
เขาเล่าว่าเขาเป็นผู้ปกครอง
ที่ลูกเรียนอยู่ในห้องเดียวกันกับน้องเนี่ยค่ะ
แล้ววันนั้นเป็นวันประชุมผู้ปกครอง
ครูจะจ่ายค่าชุดนักเรียนให้ สามร้อยหกสิบ บาท
แล้วที่ครูติดแบบนี้เพื่อครูกันลืม

ครูก็จะให้เด็กดึงป้ายออก
หรือว่าให้ผู้ปกครองดึงสก๊อตเทปตรงนี้ออก

ครูบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินสามร้อยหกสิบไป
แล้วครูจะจ่ายเพิ่มให้เต็มเป็นเจ็ดร้อยบาท
มันก็มีคำชี้แจงออกมาด้วยเหมือนกัน

ที่เขาบอกว่าเขาก็อยู่มีลูกอยู่ในห้องนั้นนั่นแหละ
แต่ทีนี้พอแม่ของเด็กคนนี้เขาโพสต์สักพักนึง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็ลงไปสอบถาม
ไปสอบถามกับนางอริสราพัฒนากูล
รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
โรงเรียนมีการเรียกประชุมผู้ปกครอง
ก็ชี้แจงค่ะว่าโรงเรียนมีการทำประกันบวกประกันกลุ่มให้กับนักเรียน
รวมถึงมีการจ้างครูพิเศษครูต่างชาติมาสอน
ตรงนี้แหละมันมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเพิ่มเติม
อันนี้เจ็ดร้อยบาทเป็นภาคสมัครใจไม่ใช่ภาคบังคับ
ใครที่ไม่สะดวกใครที่ไม่ประสงค์จะทำก็ได้
บาทต่อปีนะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามันเป็นข้อคอรหาในโลกโซเชียลถามมาว่า
แล้วทำไมต้องเก็บเงินด้วยไหนบอกว่าไม่มีการเก็บค่าเทอมแล้วไง อะฮะเออ

ทางของโรงเรียนเขาก็ชี้แจงออกมาเหมือนกันใช่ไหม
เป็นค่าประกันอุบัติเหตุกลุ่มอะไรเนี่ย ถูกต้องกับค่าจ้างครูมาสอน
ทีนี้รองผู้อำนวยการก็มีการสอบถามข้อได้จริงด้วยนะคะจากทางคุณครู
ก็ทราบว่าครูติดป้ายที่หน้าอกเด็กจริง
จุดประสงค์คือจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองอ่านแล้วแกะออก

ถูกต้องเพราะว่าครูเองต้องการช่วยโรงเรียนในการเก็บเงินให้ครบ

รวมถึงจะได้เริ่มความคุ้มครองในการดูแลเด็กนักเรียนทุกคน
ทีนี้ทางรองผู้อำนวยการก็ตักเตือนแล้วว่าการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม

เพราะมันส่งผลกระทบหลายฝ่าย
เอาฟังเสียงรองผู้อำนวยการค่ะ
เป็นค่าบำรุงการศึกษาค่ะ
ที่ทางโรงเรียนได้ เสนอประชุม
ในการวาระประชุมผู้ปกครอง

ซึ่งทางผู้ปกครองก็ได้เห็นชอบให้เก็บ
เพราะว่าเรามีในส่วนของการประกันชีวิต
นะคะ แล้วก็เงินจ้างครูต่างชาติ
ซึ่งผู้ปกครอง ก็เห็นชอบด้วย
หลังจากที่เราได้สอบถามข้อเท็จจริงแล้ว
คุณครูก็มีเจตนาที่จะสื่อสารกับทางผู้ปกครองว่า
ผู้ปกครองเป็นในกลุ่มที่ยังค้างชำระ
ในส่วนของเงินบำรุงการศึกษา
ก็เลยใช้วิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองค่ะ

เพียงแค่จะสื่อสารแต่วิธีการนะอาจจะยังไม่เหมาะสม
เพราะว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ปกครองนะคะ
เนี่ยค่ะซึ่งจริงก็ยังมีเด็กนักเรียน

โดยนอกจากนี้นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรี

บอกว่าเมื่อวานมีคำสั่งย้ายคุณครูคนนี้

กว่าคณะกรรมการจะสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จ
แล้วก็มีการสั่งให้ครูไปติดตามผู้ปกครองมา
พบตัวรวมถึงได้คุยโทรศัพท์พูดกับผู้ปกครอง
แล้วก็ขอโทษไปแล้วในฐานะที่เป็นผู้บริหาร
รวมถึงก็ให้ความช่วยเหลือแก้ปัญหาเรื่องการเงินไปแล้วนะคะ
คือผู้ปกครองเองก็บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ไง
ที่เกิดขึ้นพอเธอโพสต์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วคนแชร์กันเยอะมันก็เลยลุกลามเป็นวงกว้าง
ถึงแม้ว่าตอนแรกตอนที่เจอลูกสภาพแบบนี้ตกใจจริง
แต่พอเป็นข่าวสื่อมวลชนโทรมาถามเยอะมาก
แม่เองก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ
แล้วก็เลยลบโพสต์รวมถึงปิดโทรศัพท์

แม่บอกตอนโพสต์ไปก็โมโหเห็นลูกเป็นแบบนี้โอ๊ย
ใช่ค่ะก็นี่แหละสุดท้ายเนี่ยนะนายกเทศมนตรีเทศบาล
ก็มีการตั้งประหลัดเทศบาลเป็นประธานในการสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็น่าจะได้ข้อสรุปชัดเจนเร็วนี้นะคะ

จริงแล้วก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการของคุณครู
แต่อาจจะใช้วิธีที่เห็นแล้วมันก็แหมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย

ใช่นี่คุณผู้ชมส่งไลน์ข้อความมาเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะเลยนะคะ